บอกเลยว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยตกอกตกใจกันทั้งวงการเลยนะคะ
ต้องหามลูกทุ่งสาวกระแตอาสยามเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
หลายคนก็เป็นห่วงนะคะว่าน้องกะแตเป็นอะไรนะคะ
นี่แหละค่ะกระแตอาสยามถูกหามส่งโรงพยาบาลมา
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาด้วยอาการเจ็บหน้าอกค่ะ
แล้วก็มีอาการหายใจติดขัดรวมไปถึงความดันต่ำด้วย
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะบันเทิงไทยรัฐพยายามโทรศัพท์สอบถามคุณแม่น้ำหวาน
คุณแม่ของน้องกระแตนี่แหละบอกเลยว่าตอนนี้กำลังเดินทางไปหาน้องกระแตที่โรงพยาบาลนะคะ

แต่จากการโทรคุยกับกระแตนะคะกระแตบอกว่ารู้สึกเพลียแล้วก็ปวดเมื่อยมีไข้ค่ะ
โดยทีมแพทย์ก็ทำการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งในวันนี้
หากว่ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจะมาอัปเดตกันอีกครั้ง
แต่ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ร้ายแรงค่ะ
ขอให้น้องกระแตหายป่วยไวด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เพิ่งมีการปล่อยเพลงไปด้วยแล้วก็เราก็โปรโมทให้น้องด้วยนะคะ
สำหรับเพลงสาวดอยคอยปี้นั่นเองนะคะแหมเต็มสยับเลย
อาจจะเหนื่อยช่วงนี้พักผ่อนน้อยก็ว่าได้นะคะ